ท่านผู้ชมครับแฟนนุ่มของหญิงสาวที่เสียชีวิตจากการไปดูดไขมันเสริมหน้าอกที่
เธอจะเสียชีวิตจากเรื่องอะไรกันแน่ วันนี้เดินทางไปที่สถาบันนิติเวชนะครับ ค่ะ
เพื่อที่จะติดต่อเรื่องของการรับศพแล้วก็ผลการชนสูตรด้วย
แต่ว่าผลยังไม่ออกนะฮะ นี่ฮะวันนี้นะครับชายหนุ่มคนนี้นะครับ
ที่เป็นแฟนของหญิงสาวที่ไปดูดไขมันไปเสริมหน้าอกแล้วก็เสียชีวิตเนี่ย
ตอนนั้นจ่ายค่ามัดจำไป สามพัน บาทแล้วนะฮะจากราคาทั้งหมด หกหมื่นสองพัน บาท
ซึ่งเขาบอกว่า เริ่มผ่าตัดเนี่ยคือยี่สิบสองสิงหาคม
หลังจากนั้นแฟนก็กลับมาที่บ้าน กลับมาบ้านมีน้ำไหลออกมาจากแผล
คลินิกเนี่ยบอกว่าเป็นน้ำเกลือนะฮะพอถามไปเนี่ย
แต่ว่าแฟนสาวของเขานะครับเกิดอาการชักเกร็ง
จนต้องนำส่งโรงพยาบาลแล้วก็เสียชีวิตเมื่อยี่สิบเจ็ดสิงหาคม
นี่นะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับวันนี้นายพลชนะจันเกษมอายุยี่สิบเก้าปี
แฟนนุ่มของหญิงสาวที่เสียชีวิตแล้วก็ญาติญาติไปติดต่อขอรับศพ
จากสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจนะครับเพื่อรับศพกลับไปประกอบพิธี
ทางศาสนาแต่ว่าวันนี้ยังไม่ได้รับศพกลับนะครับ
เนื่องจากเจ้าหน้าที่บอกว่าผลการชนะสูตรพลิกศพ
ยังไม่แล้วเสร็จนะครับผลอย่างละเอียดจะออกมาเนี่ย
จะใช้เวลาประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า วัน นายพลชนะบอกว่าตอนนี้ครอบครัว
ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของภรรยาของเขามาก เนื่องจากผลการชนะสูตรพลิกศพครั้งแรก ของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์บอกว่า เกิดจากการติดเชื้อในกระแสเลือด
แต่ข้อมูลของทางคลินิกเนี่ยบอกว่าแฟนเขา ติดเชื้อในทางเดินอาหาร

เลยต้องส่งมาชนะสูตรอีกครั้งที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
นายพลชนะยังตั้งข้อสังเกตว่าก่อนที่แฟนของเขาจะทำศัลยกรรม
มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์นะทางคลินิกเองก็ตรวจสุขภาพก่อนแล้ว
ก่อนที่จะดูดไขมันแล้วก็เสริมหน้าอกให้เนี่ย
แล้วก็บอกว่าไม่พบความผิดปกติสามารถเข้ารับบริการได้
แต่หลังจากมีการผ่าตัดเสริมความงามดูดไขมันเสริมหน้าอกอะไรไปแล้วก็แล้วแต่เนี่ย
ภรรยาของเขาเริ่มมีอาการเจ็บที่หน้าอก แล้วก็ไม่ได้เจอกับแพทย์ที่ทำการรักษาด้วย
หลังจากที่มีปัญหานะครับมีแต่เจ้าหน้าที่ของคลินิกเท่านั้น
ก็เลยไม่มั่นใจว่าระหว่างที่รับการบริการ
มีแพทย์เป็นผู้ให้บริการหรือว่ามาทำการผ่าตัดให้แฟนเขาหรือเปล่า
ทั้งดูดไขมันทั้งเสริมหน้าอกเพราะว่าเขาไปที่คลินิกเขาเจอแต่เจ้าหน้าที่เขาไม่เจอหมอ
นอกจากนี้นะครับนายพลชนะนะครับบอกว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะครับ
มีโทรศัพท์มาเจรจาอ้างว่าเป็นตัวแทนของทางคลินิก
เสนอเงินเยียวยาให้ สองล้านบาท เพื่อให้จบเรื่อง
แต่ว่าทางครอบครัวเขาบอกว่าเขาไม่เอานะครับเพราะว่าต้องการรู้ผลการชนสูตรที่แน่ชัดออกมาก่อน

เจริญกรุงแล้ว ครับผม แต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจว่าทางคลินิกเขาเขายังไงนะเขาเขามาบอกผมตอนแรกว่าติดเชื้อทางเดินอาหาร ใช่
ล่าสุดนะครับมีมีอ้างมาว่าผมไม่รู้นะว่าเป็นคนของคลินิกหรือเปล่า
แต่เขาอ้างมาว่าเขาเป็นผู้บริหาร เป็นนายแพทย์
แล้วก็คือเขาเสนอมาว่า จะยื่นการรักษาเยียวยา
ค่าเยียวยาเนี่ยสองล้านบาทโทรมาครับ
โทรมาแต่ผมก็ไม่มั่นใจว่าว่าเป็นคนของคลินิกจริง ๆ หรือเปล่า
นี่นะคะแล้วก็คนที่ติดต่อไปว่าจะเยียวยาให้สองล้านบาท
เขาก็ไม่มั่นใจว่าเป็นตัวแทนของคลินิกจริงหรือเปล่า
เขาบอกเบื้องต้นคือไม่รับเงินก็คือจะให้ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ